คุณผู้ชมครับฝนมันตกกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง
อย่างนครราชศรีมาฝนตกเยอะระบายน้ำไม่ทันฮ
แล้วก็มันมีน้ำท่าน้ำท่าน้ำหลากคืออะไร
น้ำท่าก็คือน้ำที่อยู่ตามทุ่งนาเนี่ยมันหลากหลากหลากมาครับ
มารวมกันปรากฏว่าท่วมครับ
น้ำในเต็มผิวเป็นไง โอ้โห
นี่ทางขึ้นเขาใหญ่ดอม ไปบ้านดอมอะ เนี่ยฮะ หรออ๋อ ครับ
น้ำมันท่วมเต็มผิวการจราจรไปหมดจนกลายเป็นคลองอะ

นี่คือสนามน้ำท่วมถนนธนรัฐทางขึ้นเขาใหญ่ครับ
ที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
มีน้ำท่วมขังบนผิวการจราจรสูงกว่าหกสิบเซนติเมตร
เนื่องจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะครับ
น้ำมันระบายไม่ทันครับประกอบกับน้ำท่าน้ำทุ่งที่ผมบอก
มันไหลมาสมทบตรงนี้ล่ะเพราะตรงนี้มันต่ำ
ถนนช่วงดังกล่าวนะครับเป็นแอ่งมันต่ำอย่างที่ผมบอกอะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนเป็นทางยาว
เจ้าหน้าที่ต้องจัดการจราจรให้แล่นได้เลนเดียวเลนที่สูงที่สุดนะครับ
รถติดนะครับยาวสองกิโลเมตรได้
ส่วนรถจักรยานยนต์บางคันเสี่ยงโอ้โหทำไมพี่ตัดสินใจเสี่ยง
นี่ครับเสียงแล้วเป็นแบบนี้ เออมันมัน ไม่รอดอะสิ
เออ เหรอเทออกจากรถด้วยเหรอ รถรถคันนี้นะ
ตัดสินใจลุยน้ำ ลุยไปปั๊บเครื่องดับน้ำเข้าเครื่อง ครับ ค่ะ
แล้วเขายกเทแบบนี้ได้เมื่อกี้ผมหันไปสบตากับน้องช่างภาพ
ออฟบอกเออทำได้พี่เอ้ยมันทำได้จริงเหรอ
แล้วออฟแล้วถ้ามันเอาน้ำออกหมดมันสตาร์ทใหม่ติดไหม
ถ้าหัวเทียนไม่มีปัญหาสตาร์ทติดได้เราก็ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ไม่เป็น
แต่ไม่รู้จะเป็นทุกคันหรือเปล่าไงว่าหัวเทียนไม่มี
อย่าไปเสี่ยงทำไมถึงเสี่ยงอะโอ้โหรถใหญ่เขาฝากระโปรงยังเปิดเลยดูดิ
นะครับเนี่ยเขาเทน้ำแบบนี้ใช่ไหม โอ้เทเป็นแก้วเลย
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับส่วนรถเก๋งหลายคันไม่ไม่กล้าลุยน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้เลี่ยงเลี่ยงเถอะครับอ้อมเถอะเสียดายรถ
ค่าซ่อมรถจะหนักกว่านะฮะโอ้โหนี่คือทางขึ้นเขาใหญ่